ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดดังที่อุทัยธานีท่านเมาแล้วขับ
นะครับตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะ
ปรากฏว่าเมาแล้วขับแล้วไปชนรถเสียหายหลายคันนี่คือ
อุบัติเหตุในวันนั้นปรากฏว่าวันนี้เนี่ย
ตำรวจจะส่งฟ้องศาลแต่ท่านไม่ยอมศึก
ไม่ยอมศึกยังไงเจรจายังไงไม่ยอมศึกจบยังไงไปดูครับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองอุทัยธานีเรียกตัวพระสมุชัยภูมิ
ภูมิปัญโยเจ้าวาดวัดดงเศรษฐีมาแจ้งข้อกล่าวหา
หลังจากท่านเมาสุราแล้วขับรถกระบะประสบอุบัติเหตุ
เมื่อ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาถนนสาย สามสามสาม ตำบลน้ำซึม อำเภอ
ขอไปฮะจังหวัดอุทัยธานี ในวันดังกล่าวนะครับพระสมุชัยภูมิ
ท่านขับรถกระบะไปชนรถท้ายท้ายรถของฟอร์จูเนอร์
แล้วก็รถกระบาดที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็ยังไปชนรถยนต์อีกสองคัน
เสียหายครับตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
พบว่าสูงกว่าสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็แจ้งข้อกล่าวหาสิครับ
เมาแล้วขับนะฮะตำรวจก็นะครับบอกว่าท่านบาดเจ็บวันนั้นนะ
ถ้าไปรักษาก่อนแล้วก็นัดมาพบกันวันนี้นะครับ
เพื่อศึกแล้วก็ส่งตัวฟ้องศาลก่อนจะมานั่งแบบนี้ได้คุณผู้ชม
พันธุ์ตำรวจเอกสาธิตศรีหมื่นวัยผู้กำกับการสพเมืองอุทัย
ธานีเจรจากับท่านเจ้าวาดอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง เพื่อจะให้ไปศึก
แต่ท่านไม่ยอมครับอ้างบอกว่าวันนี้ไม่พร้อมขอศึกวันอื่นแทน
จากนั้นตำรวจพาไปพบนี่ฮะ พระครูอุปกิจปริยัตยากรเจ้าคณะอำเภอหนองขาอย่าง
ให้ท่านศึกให้ ตอนแรกก็ยังไม่ยอมศึกนะ
อ้างบอกว่าต้องหาเลิกดีในการศึกบวชเป็นพระมาตั้งนาน
จะทำผิดกฎของสงฆ์นี่แหละไปดื่มยาดองแล้วเกิดอุบัติเหตุแค่ครั้งเดียวเอง
โดยยอมรับผิดในคดีเมาแล้วขับจะขึ้นศาลทั้งที่เป็นพระ
เจ้าคณะอำเภอไม่ยอมเขาบอกดูไม่ดีท่านนะศึกเถอะท่านยอมศึกครับ
จากนั้นตำรวจก็นำตัวส่งฟ้องศาลต่อไปครับ ค่ะ